ตอนนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งเขตหนึ่ง
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีหลังจากเปิดหีบ
ให้มีการเลือกตั้งแปดนาฬิกานะครับ
ก็มีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์

รายงานสดมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับเชิญ
ครับ เชิญ ครับ เชิญค่ะ

หลังเจ้าหน้าที่เปิดหีบเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบสามเขตหนึ่ง

จุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะคือ
ศูนย์ ประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใส
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งหน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบสามค่ะ
มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่นี่นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน
คุณผู้ชมไปชมบรรยากาศสดพร้อมกันก่อนนะคะ
บรรยากาศตอนนี้ค่ะที่ศูนย์ประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสนะคะ
ก็มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะซึ่งบางส่วนนะคะก็มารอตั้งแต่ยังไม่เปิดหีบในเวลาก่อนแปดนาฬิกาด้วยซ้ำนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดหีบนั้นก็ทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าอากาศตอนนี้จะร้อนจัดนะคะในจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อผู้ที่มีมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าทุกคนนั้นเมื่อมาถึงก็ต่างเข้ามาดูรายชื่อของตัวเองที่บอร์ดนะคะแล้วก็เข้ามาต่อแถวเพื่อรับบัตรเลือกตั้งจากเจ้าหน้าที่นะคะ
บางช่วงบางตอนค่ะก็มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะต่อแถวยาวจนถึงประตูด้านหน้าศูนย์ ของวิทยาลัยที่นี่
ซึ่งเป็นจุดเลือกตั้งที่หน่วยที่ยี่สิบสามค่ะแต่ว่าณเวลานี้นะคะก็ทยอยกันเข้าไปเลือกตั้งใช้เวลาแต่ละคนไม่ถึงห้านาทีนะคะ
ซึ่งบางชั่วโมงค่ะก็มีประชาชนเข้ามากันอย่างล้นหลามนะคะแต่ก็คาดว่าจะทยอยเดินทางกันมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ นายวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะ ก็ได้เดินทางมายังหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสาม เขตหนึ่ง อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
พร้อมกับผู้ติดตามค่ะเพื่อมาลงคะแนนเลือกตั้ง
มาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสวมเสื้อสีเหลืองมาเลยทีเดียวค่ะ
พร้อมบอกนะคะว่าก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเลือกตั้งที่หน่วยที่ ยี่สิบสาม แห่งนี้นะคะก็ได้เข้าไปกราบขอพรอนุสาวรีย์ของนายบรรหารศิลปอาชามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็สอบถามว่าขอพรอะไรบ้างไหม
คุณวราวุฒิก็บอกว่าขอพรให้นายบรรหารนั้นโดนบันดาลจิตใจให้ชาวสุพรรณบุรีนั้นออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆค่ะแล้วก็ฝากขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่ชาวสุพรรณบุรีนั้นมีความตื่นตัวเข้ามาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าเรียกได้ว่าบรรยากาศตั้งแต่เช้าจนถึงสายก็คึกคักเลยทีเดียวค่ะ

เป็นเขตที่มีศึกช้างชนช้างกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะปิดหีบอีกห้าชั่วโมงข้างหน้าค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ